แสงกระสือมาถึงตอนอวสารแล้วค่ะพูดเหมือนเป็นละครเลยนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้มานานนับสัปดาห์นะคะ
คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านวังอ้ายจี่
หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเพราะว่าคนในพื้นที่บอกว่าเขาเห็นดวงไฟประหลาด
เห็นมานานนับสัปดาห์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
สองวันแรกก็เห็นจริงจริง วันแรกเป็นดวงไฟสองดวงอีกวันหนึ่งก็เป็นดวงกลมๆส้ม ครับ
แล้วเราก็ถ่ายภาพมาให้คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็ร่วมติดตามไปกับเรา
หลายคนก็บอกว่ามันไกลไปอะมันเห็นไม่ชัด สาดแบบแสงสปอตไลท์ไปเลยได้ไหม
จะได้รู้กันไปเลยว่าคืออะไรกันแน่
คนในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลกับเรามาเยอะมากนะคะ
ต้องขอบคุณผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
คือเล่าเรื่องราวคือทั้งผีกระสือทั้งผีโพง
ทั้งเป็นวิญญาณที่เฝ้าสมบัติที่ฝังอยู่ใต้ดิน
เขาก็สงสัยไปหลายอย่างว่ามันคืออะไร
คือยังตอบไม่ได้ค่ะว่ามันคืออะไร
แต่ถามว่าเห็นไหมนักข่าวของเราก็เห็นดวงไฟนี้นะคะ
และชาวบ้านก็เห็นดวงไฟนี้จริงนะคะ
วันนี้คุณปียชาติก็เตรียมสปอร์ตไลท์ไปแล้ว

จะส่องแล้วก็จะเอาภาพมาให้ดูแต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจอหรือเปล่า
อันนั้นดวงจันทร์นะฮะที่ท่านเห็นเนี่ย ใช่ใช่
นั้นดวงจันทร์ส่วนนี้คือภาพที่คุณปียชาติ ถือสปอร์ตไลท์ไป
ค่ะพยายามจะส่องมาให้คุณผู้ชมอยู่หลายคืนแล้วแหละ

ไม่เจอมาถ้าคืนนี้ก็คืนที่ห้าแล้ว
ใช่ นี่ค่ะ คืนที่ห้าแล้ว
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกกับเราเมื่อวานนี้บอกว่า
คือถ้าอยากเจอเขาก็ไม่ค่อยมาให้เจอหรอกอะไรอย่างนี้
เขาบอกช่วงหลังคือเหมือนคนเยอะมั้ง
คนเยอะเลยแบบไม่เห็นดวงไฟประหลาดนี้เลย
คุณปียชาติก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ที่ชื่อว่านางหวาดภูลสำรานอายุหกสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาเองสืบเชื้อสายมาจากชาวมอนโบราณ
ทุกวันนี้ตั้งรกรากอยู่ที่บ้านท่าโป่ง

สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณจะอยู่ตามป่า

ไม่ลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาถ้าใครลบหลู่มีอันเป็นไป
หวาดบอกว่าเมื่อห้าสิบปีก่อน
หลานเขยขึ้นเขาไปหาของป่า
จู่หลานเขยอยากลองดีอยากลองของ
เอาเท้าถีบหิน
แล้วให้หินมันกลิ้งมาจากยอดเขาอะค่ะ
แล้วก็พูดจาท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาผืนป่า
หวาดบอกว่าเชื่อไหม
พอกลับมาบ้านไม่ถึงสองวัน
ถูกเจ้าที่เจ้าทางตามมาหักคอจนเสียชีวิต

หวาดบอกว่านี่คืออาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขา
หรือคนโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในสมัยโบราณ
ก็จะตามมาพรากชีวิตคนที่ไปลบหลู่ค่ะ
ตำเขาอยู่ ดังกึกกึกกึกกึกกึกขึ้นไปเบิ้งอีหยังข้อนี่หันเบิดแหละ เขามาบิดคอ อือตายทันทีเลยแหละ แสดงว่าไปลบหลู่เจ้าที่ เจ้าป่า อืม เออ ป่าแล้วคันเบ้าผิดหูแล้ว อืม ด้านนางโฮมอารีเอื้ออายุห้าสิบเก้าปี
ให้ฟังว่าเมื่อสามสิบปีก่อนสมัยนั้นยังเป็นป่ารกทึบนะคะ
ก็เคยเจออาถรรพ์เหมือนกันจู่เหมือนมีอะไรมาโดนใจ
ให้มีแสงไฟนำทางให้เดินไปที่ถ้ำครับ
อยู่ที่บริเวณเขาน้อยฝั่งตรงกันข้ามกับท้ายหมู่บ้านวังอ้ายจีด
แล้วก็มุดเข้าไปในถ้ำแล้วเจอพระพุทธรูปเก่าเก่าค่ะ

นางโฮมบอกว่าพอรู้สึกตัวได้ก็ตกใจมากรีบวิ่งกลับบ้านค่ะ อืม แบบว่าคือจัง จังแนวดนใจเขาไปซื้อเนี่ย
เขาบ่รู้สึกตัวว่าเขาไปหยังไปเฮ็ดอีหยังไปในถ้ำ
ไปน้ำถ้ำน้ำก้อนหินนี่สิไปเบิ้งพระ
มีคนบอกว่ามีพระอยู่ในหัน
เสียอยู่ดอก
บอกคุณปียชาตินักข่าวของเรานะคะบอกว่า อะไปเดี๋ยวพาเดินเข้าป่า
ไปดูถ้ำตรงนี้ นี่ค่ะถ้ำที่เคยเห็นแสงไฟนำทางให้แบบ ครับ
ไปถึงถ้ำแล้วมีพระพุทธรูปอะนะ ก็เชื่อว่าเป็นจุดที่แสงไฟประหลาดลอยขึ้นมา
ทุกวันนี้นะคะ ถ้ำตรงนี้ก็มีสภาพที่รกทึบนะคะ
แล้วก็อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านชาวบ้านบอกว่าไม่ได้มาแถวนี้นานมากแล้ว
เหมือนกับถูกทรายปิดทับไปแล้วอะค่ะ นางสมปองมนตรีประถมอายุหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตหมอตำแยที่บ้านวังอ้ายจีดนี่แหละค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่า
ถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ไม่ได้ ว่าแสงไฟประหลาดที่ชาวบ้านในพื้นที่เห็นจะเป็นอะไร
ครับ แต่ก็เป็นความเชื่อของชาวอีสานมาอย่างยาวนานเช่นเวลาที่คนคลอดลูกใหม่ใหม่
แล้วต้องอยู่ไฟ ผู้เท่าผู้แก่จะนำหนามพุทธามาคลุมเอาไว้รอบบ้าน
หรือที่บริเวณอยู่ไฟ ป้องกันสิ่งชั่วร้าย ป้องกันปอบ ผีเป้า ผีโพง
เพราะความเชื่อก็คือสิ่งต่างเหล่านี้จะมากินของขาว
เขาก็ทำกันมาเป็นแบบนี้เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาค่ะ
เอาติ๋วไม้ไผ่มาปาดใส่แฮ บ่บ่ได้เอา มีดปาดเด้
อยู่โคกอยู่ป่ายายก็ทำคลอดได้นี่ยายทำคลอดได้เด้
ยายคนออกลูกเลย ยายเป็นแม่ตำแยเดี๋ยวนี้บ่เป็นแล้วล่ะ
เขาย่านปอบย่านผีมาผู้เฒ่ากันว่าเราเลี้ยงแสงก็มีอยู่แต่ว่า
ประเด็นก็คือชาวบ้านในพื้นที่
ท่านเลยนะคะบอกว่าเห็นดวงไฟประหลาดจริง
แล้วก็เห็นมานานแล้ว เห็นบ่อยด้วยแต่ช่วงนี้ที่พอทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป ครับ
แล้วไม่ค่อยเห็นไม่เห็นมาห้าวันแล้วเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าบอกตรงเลยก็คือก็ดีนะที่ไม่มีดวงไฟประหลาด
ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องกลัวก็มาใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ แต่สำหรับตำนานและความเชื่อที่เล่าสู่กันมา ครับ
ก็ยังจะต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปครับหลังจากทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่
สร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในหมู่บ้านก็หวังว่าจะไม่มีเหตุร้ายร้ายอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
เพราะคนในหมู่บ้านเชื่อว่าดวงไฟประหลาดที่เจอแล้วก่อนหน้านี้เจอถี่เจอบ่อย
อาจจะมาบอกอะไรบางอย่างอยากจะให้มีการทำบุญใหญ่ก็เลยตั้งใจว่าจะทำบุญกันนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะสำหรับคืนนี้เลยล่าสุดคืนนี้เลย
คุณปียชาติบอกว่าผมเตรียมแล้วนะ สปอร์ตไลท์เนี่ยค่ะ
ก็เตรียมส่องไปก็ตั้งใจว่าคืนสุดท้ายแล้วนะ
อยากเห็นดวงไฟประหลาดจะได้ส่องไฟไปเอาให้ชัดเอาให้ใกล้
จะได้ตอบคุณผู้ชมได้ว่าดวงไฟประหลาดนี้คืออะไร
เงียบกลิบค่ะ ก็ไม่เห็นนะคะ เออเนี่ย เดือนมืดด้วยนะเนี่ย
เงียบแบบเนี้ย ก็พยายามส่องดูพื้นที่ต่างๆนะ
ยังไม่เจอนะคะ เอาเป็นว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่เจออะไรเพิ่มเติม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมไม่เจอนะคะ
เอาไว้คราวหน้าวันหน้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยลงพื้นที่ไปดูให้อีกทีหนึ่ง
นะคะ นะบางเรื่องก็ให้เป็นปริศนา อยู่กับเราตลอดไปแบบนี้ก็
ในมุมหนึ่งก็เออมันก็เป็นเรื่องลี้ลับที่ดีอยู่เหมือนกัน นะคะ
ก็พิสูจน์กันต่อไปนะครับ